ของเสียแป้งนาโนตที่วันนี้เขาอัดคลิปนะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวต่างนานาอย่างที่ท่านฟังกันมาเนี่ย
เอาเป็นว่าสรุปก็คือถ้าในคลิปนั้นคือเสียแป้งตัวจริงนะ ซึ่งก็น่าจะใช่ตัวจริงนั่นแหละ
เขามีคนสงสัยใช่ไหมพี่อุ๋ยว่าเสียแป้งตัวจริงหรือเปล่าเสียแป้งพูดจริงหรือเปล่าในคลิป
เดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูหน่อยหรือภาพเปรียบเทียบอะไรด้วย
คือหนึ่งแน่นอนว่าโกนหนวด ใบหน้าดูอิ่มเอิบดูสดใสเชียว ใช่ไหม เขาใส่หมวกเอาไว้
ปกติถ้าเห็นภาพออกจากโรงพยาบาลวัน นั้นศีรษะ เขาจะโล้นใช่ไหมฮะ ไม่ ไม่ได้ ผมยาว นะฮะเป็นนักโทษ ชายไงใครจะเป็นกำลังใจไม่ว่าคน แก่หรือว่าลุงป้านะผมขอ ขอบพระคุณมากๆครับ

หรือว่าเปรียบเทียบกับภาพวันที่เดินลงจากลิฟต์
ที่หนีออกไปจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เสียงอะคือเราไม่เคยได้ยินเสียงเขาไง

ตัวจริงหรือไม่เรื่องหนึ่งนะ

ประเด็นที่พูดในคลิปอะ
ส่วนหนึ่งคือการไปพาดพิงถึงตำรวจหรือว่าอายการเขา
เรื่องขดงคดีที่ทำให้เขาถูกจับ
หรือว่าเรื่องที่ว่าโอ้โหวันนั้นไปอยู่บนเขาบรรทัศน

แล้วผมไม่ได้ยิงสวนกลับเลย

คือบอกถ้าผมยิงก็เขาก็ตายอะ

แต่วันที่แหมมันต้องย้อนไปดูภาพวันที่ตำรวจขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ใช่ไหม

พฤศจิกายนที่บอกเนี่ยตรงนี้แหละ
ที่มาเจอเสียแป้งแล้วยิงปะทะกัน

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาลองตั้งข้อสังเกตกันดูก็ได้นะคะ
หรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่แถวพัทธลุง

ที่เคยเจอเคยคุยได้ยินซุ่มเสียงเสียแป้งเนี่ย

หรือมีหลายท่านที่บอกเข้ามาบอกข้างหลังเสียแป้งเนี่ย

หรือว่าอยู่ที่มาเลเซียแล้วตอนนี้

ใช่ไหม แล้วทำไมต้องมีรั้วลวดหนามอยู่ตรงนี้ด้วย
แต่ถ้าถ้าเสื้อยืดสีดำแขนยาวที่ใส่อยู่
ก็จะเป็นเหมือนกับที่ออกจากโรงพยาบาลนะ
เพียงแต่ว่าวันที่ออกจากโรงพยาบาลดูมันลัด

คลิปนี้เหมือนอยู่ดีกินดีสบายดีหน้าตาสดใส
อันนี้มันความจริงจะมีภาพเคลื่อนไหวตอนเดินนะใช่ไหม
ที่ออกจากโรงพยาบาล จะดูรัดกว่านี้นะ
ค่ะแต่สุดท้ายมันก็เป็นประเด็นที่ต้องต่อยอดต่อเยอะเลย
โดยเฉพาะอายการที่ถูกพาดพิงถึง
ตำรวจที่ถูกพาดพิงถึง
หรือการพาดพิงไปถึงระบบทางกระบวนการยุติธรรม
ใช่ที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะไม่ได้มีการตอบรับอะไรเลยยื่นไปที่กระทรวงยุติธรรม
ตอนที่อยู่ในคุกใช่ไหม แล้วที่สำคัญก็คือ พบตรที่ท่านออกมาบอก
เมื่อตั้งแต่สองวันก่อนหน้านี้บอกว่า
ญาติเสียแป้งเนี่ยเขาติดต่อมาทางตำรวจ มาทางพบตรนะฮะ
แต่ว่าผ่านผ่านน้องคนนึงผ่านน้องคนหนึ่งบอกว่าจะขอมอบตัวแต่มีเงื่อนไขอยู่สองข้อ
คือห้ามวิสามันกับห้ามไปดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือเขา
เสียแป้งบอกเปล่าเลยไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัว

เดี๋ยวต้องรอฟังว่าตำรวจหรือว่าพบตรท่านจะว่าอย่างไรนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยเทือกเขาบรรทัศน์ที่หากันมาเนี่ย
ถ้านับตั้งแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลที่หนีออกไปเนี่ยยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
วันนี้มันจะสามสิบสามวันนะครับแต่ถ้าวันที่ไปปะทะ
เทือกเขาบรรทัศน์ที่บ้านตระ ซึ่งเสียแป้งในคลิปก็ยืนยันว่ามีการปะทะกันจริง

แปดพฤศจิกายนวันนี้คือสิบเจ็ดวัน
ก็สิบเจ็ดวันเท่ากับว่าได้คลิปเสียแป้งที่เสียแป้งเป็นคนเผยแพร่
เป็นคนส่งคลิปออกมาเอง ตำรวจยังยังตามไม่เจอนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวหรือว่าเงานะฮะวันนี้ได้คลิปมา
นี่คือพื้นที่ใจกลางเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะหมู่บ้านนี้
เราลงพื้นที่ไปในวันนี้เนี่ยนี่คือบ้านควนเงินนะครับ
ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูนนะฮะ
ก็แน่นอนแล้วครับเส้นทางที่รถไปถึงมันก็จำกัดนะฮะอ่า
พอไปถึงจุดหนึ่งก็ต้องเดินนะหรือว่าใช้จักรยานยนต์แบบมอเตอร์ไซค์วิบาก
รถกระบะก็ต้องแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น
เราเดินทางไปตรงนี้นะฮะได้เจอกับพวกขนำของชาวบ้านด้วยนะฮะ
ที่อาศัยกันอยู่หมู่บ้านควนเงินตรงนี้ก็อยู่กันสามสิบสองครอบครัวนะฮะ
ประมาณร้อยห้าสิบคนส่วนใหญ่ทำสวนยางพาราแล้วก็สวนผลไม้นะครับ
ได้เจอกับในพรานในพื้นที่คนหนึ่งนะฮะชื่ออาวุธมาลาศรี บอกว่าบ้านควนเงินเนี่ยมีหุบเขา
เป็นเขตติดต่อกับถ้ำภูผาเพชรหากเดินจากบ้านตระ มาในจุดตรงนี้เนี่ย
สามารถเดินทะลุไปยังถ้ำภูผาเพชรได้นะฮะแล้วมันทะลุไปถึงควนกาหลงอำเภอควนกาหลง
ที่เป็นเขตติดต่อออกไปทางจังหวัดสงขลาได้แต่ต้องมีพรานนำทาง
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเสียแป้งอาจหนีมาซ่อนตัวใกล้หมู่บ้านเพราะในพื้นที่มีถ้ำอยู่สองแห่ง
มีถ้ำห้วยทิศสาอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากหมู่บ้านสองกิโลเมตรนะฮะ
อีกถ้ำหนึ่งคือถ้ำเสืออยู่ทางตะวันออกห่างหมู่บ้านสามกิโลเมตร
ชาวบ้านเขาเรียกถ้ำเสือครับ ครับ ถ้ำเสือ เห็นว่าเป็นเคยเป็นอดีตของ ที่อยู่ของคอมมิวนิสต์ ครับบางทีพระธุดงค์แกก็มาจำศีลอยู่ครับ อ๋อเคยมีพระธุดงค์มาจำศีลด้วยครับจากถ้ำเพชรมาถ้ำเสือผมว่าคงจะไม่เกินสามกิโลป่าครับ ไม่เกินสาม
ส้นทางเชื่อมต่อกันหมด ครับเชื่อมทางเชื่อมต่อกันหมดครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็บอกว่าเสียแป้งไม่น่าหนีมาแถวหมู่บ้านตรงนี้นั่นหรอก
ตรงนี้แหละนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่มีชาวบ้านอยู่นะฮะ

ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะฮะยังไม่มีเรื่องของคลิปที่เผยแพร่มาเมื่อช่วงเย็นนะ
ค่ะแต่พอทีนี้มีคลิปออกมาแล้วก็น่าเชื่อได้ว่าเสียแป้งลงมาจากเขาบรรทัศน์แล้วเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมลองดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงเป็นข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับคลิปที่เสียแป้งเปิดใจในลักษณะที่ว่า
เสียแป้งสบายดีลงมาจากเขาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
คือทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับร้านค้าที่อยู่โดยรอบเทือกเขาบรรทัศน์
เสียแป้งบนเขาบรรทัศน์เนี่ย หลังจากวันนั้นน่ะ เห็นผู้ชาย
หน้าคล้ายเสียแป้งคือคล้ายเลยอะเหมือนเลยเพราะชาวบ้านเขาก็ดูข่าว
แล้วเขาก็บางคนเขาก็รู้จักเสียแป้งด้วยซ้ำ
เขาบอกคนหน้าคล้ายเลย หน้าคล้ายเสียแป้งมาก
ขับรถด้วยนะคะ ขับกระบะมาที่ร้านค้าและซื้อบุหรี่ค่ะ อ่า
ข้อมูลนี้นะคะก็ได้มาจากร้านค้าริมถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อนุญาตไม่บอกแบบละเอียดนะคะเพื่อความปลอดภัยของร้านค้าร้านนี้
แต่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูนบอกแบบนี้ก็แล้วกัน
ก็คือหลังจากมีข่าวยิงปะทะกันวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะ
อยู่ดีมีกระบะขับมาเป็นกระบะสี่ประตูสีดำทะเบียน
จังหวัดนครศรีธรรมราชจอดที่ร้านขายของชำจอดแบบหัน
หน้าตรงเข้ามาทางร้านเลย แต่เจ้าของร้านบอกว่าจำวัน
ที่เป๊ะไม่ได้นะแต่ที่แน่ก็คือหลังจากที่มีข่าว
ว่ายิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ มีผู้ชายคนนึงลักษณะคล้าย
เสียแป้งมากเดินลงมาจากรถเดินลงมาทางฝั่งประตูคน
ขับนะคะก็คือขับรถมาเองอะค่ะมาคนเดียวด้วยใส่เสื้อ
แขนยาวสีดำนี่ ใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาว
เดินมาที่เคาน์เตอร์ร้าน สอบถามขอซื้อบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งแต่ทาง
ร้านไม่ได้ขายบุหรี่ผู้ชายที่เหมือนเสียแป้งเลยเดินไป
ที่ตู้ขายน้ำแทนหยิบน้ำเปล่ามาหนึ่งขวดแล้วก็จ่าย
เงินแล้วก็เดินขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป ทางร้านบอกว่า เสีย
แป้งอะมันมันใช่เลยอะอันนี้คือแหมแต่ให้ข้อมูล
ว่าคล้ายเนอะก็ไม่กล้าจะฟันทงครับแต่ถ้าถามแบบ
ความเห็นส่วนตัวของทางร้านค้าบอกว่า เสียแป้ง

เดี๋ยวตึงอีกอย่างหนึงว่ายากีก็ เขาลงมาจากรถก็แกบอกว่า มีบุหรี่ แอล เอ็ม ขายมาที่ที่ร้าน
ซึ่งเราว่าบุรีไม่มีค่ะซึ่งแกบอกว่าแกก็ซื้อนับเรา
แกเดินไปที่ตู้น้ำแกเดินมาจ่ายเบี้ย
แต่แกมาแบบปกติไม่เหมือน แบบไม่เหมือนโจรไม่เหมือนอะไรอะค่ะ
ไม่ว่าสามีหรือว่าลูกน้องอะค่ะเขาบาดหน้าคล้ายๆเสียเปงอะค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะหน้าคล้ายเสียแป้งขับกระบะสีดำ
ทะเบียนนครศรีธรรมราชมาซื้อบุหรี่จากร้านขายของชำในพื้นที่จังหวัดสตูน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
แซคนัทวินนักข่าวของเราที่ขึ้นไปสำรวจขนำพรานก
ที่อยู่บนบ้านตระแล้วไปเจอซองบุหรี่คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
สภาพถูกแกะซองแล้วทิ้งอยู่บนขนำ

ซึ่งชาวบ้าน บอกว่า มันแปลกนะ ผมตามว่าคดีผมเนี่ย
ปกติชาวบ้าน จะ สูบยาเส้น ผมหนึ่ง เดียวกับ แต่ไม่ได้ รับการประกันตัว
สูบแบบใบจากยาเส้นนะคะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นของเสียแป้งหรือเปล่า
แล้วมันก็เอ๊ะไปสอดคล้องกับว่าคนหน้าคล้ายเสียแป้งไปซื้อบุหรี่
ทีมข่าวก็สำรวจจากร้านส่วนใหญ่
บุหรี่ยี่ห้อนี้นำเข้ามาจากมาเลเซียค่ะ
ก็เป็นเหมือนลักลอบเข้ามาขายแบบหนีภาษีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันไม่ได้มีการวางขายตามหน้าร้านทั่วไป
คือร้านค้าในพื้นที่เขาไม่นิยมขายบุหรี่เพราะว่ามันขายไม่ค่อยได้

ชาวบ้านก็เลยเหมือนกับว่าไปซื้อบุหรี่นำเข้าจากต่างประเทศ
มันหนีภาษีหรืออะไรแบบนี้ราคามันก็จะถูกกว่า
พรานป่าอะไรเงี้ย ผมไปแถวฝั่งฝั่งของพัทลุงตรังเนี่ยชาวบ้านเขาดูดกล่องสีดำ อันนี้ไม่เคยเห็น

นี่เขานิยมสุกอันนั้นอะ

มันกล่องละหกเจ็ดแปดสิบแล้วของมาเรียกล่องสีดำนั้นกล่องเท่าไหร่ครับ อ่าประมาณสามสิบ

เนี่ยค่ะทุกคนที่ร้านค้าก็ยืนยันว่า

ทุกผู้ชมครับที่พัทธลุงนะฮะ
เราก็ไปถามกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
แน่นอนว่าเสียแป้งนาโนตเขาคนพัทธลุง

นี่ครับได้รับคำยืนยันจากทางผู้นำชุมชนในพื้นที่แถวพัทลุงนะครับ
บอกโอ๊ยไม่ต้องไปหาหรอกบนเขาบรรทัศน์น่ะ
เชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยเขาลงจากเขาบรรทัศน์ตั้งแต่วันที่ยิงปะทะกันแล้ว

นี่นะฮะนี่โปสตรงโปสเตอร์ยังอยู่เลยนะ
คือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเสียแป้งน่าจะใช้เส้นทางลงจากเขาบรรทัศน์มาศรีนครินทร์แล้วมาศรีบรรพต
แล้วก็ไปที่พื้นที่เขื่อนวังเลนจากจุดที่เกิดเหตุที่ยิงที่บ้านตระที่เขาบรรทัศน์เนี่ยนะฮะ
ถ้าเสียแป้งเดินนะฮะต้องใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง
ต้องข้ามเขาพับผ้ามาทางบ้านนาวงแล้วก็เดินเรียบฝั่งอำเภอศรีบรรพฤษ
มีการแจ้งข่าวที่เราได้รับรายงานมานะฮะบอกว่าเสียแป้ง น่าจะไปอยู่แถว ควนต่อ
เห็นคนบอกว่าคนที่อยู่กลางป่าเนี่ยพาไปหลบซ่อน และคิดว่าเสียแป้งก็น่าจะไปต่อ
น่าจะไปไกลแล้วไม่น่าอยู่ในพื้นที่แถวนี้แล้วนะฮะ
เพราะคนระดับเสียแป้งถ้าอยู่ยังไงต้องมีคนช่วยเพราะลูกน้องเยอะ
หรือถ้ายังอยู่แล้วไม่มีใครช่วย เผลอก็เสียชีวิตไปแล้วถ้าจะอยู่ในเขาบรรทัศน์
เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อเชื่อว่าคงไม่อยู่แล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องเจอ
เราก็พยายามไปสอบถามข้อมูลทุกมิตินะคะหนึ่งในประเด็นที่ทีมข่าวของเราอยากรู้ก็คือมันต้องมีคนช่วยเสียแป้งแน่ๆถ้าเสียแป้งอยู่ในป่าอยู่บนเขาบรรทัด

หนีได้ใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ
พรานวิรัติค่ะลุงวิรัติสุธาพิรมอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เลยพาทีมข่าวของเราไปสำรวจ
ถ้ำในเทือกเขาบรรทัศน์ต้องเดินผ่านซอกหิน
ต้องตะแคงตัวอุปสรรคเยอะมาก
คือพรานวิรัติแกบอกว่าไอ้ตรงนี้
พื้นที่แบบนี้คือมันเหมาะกับการหลบหนี
คุณผู้ชมครับระหว่างซอกหินเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับ
เนี่ยเพียงแค่มือเราเนี่ยเกือบคืบมือเราเท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งเส้นทางนี้ อยากจะบอกว่าหินยิ่งกว่าทางขึ้นมาเมื่อกี้อีกนะครับ

แค่ผมเป็นคนไหล่กว้างด้วย

แต่พรานวิรัติแกบอกว่าถ้ำแบบนี้เหมาะกับการหลบนะคะ
เหมาะกับการหนีเพราะถ้าจะไปหลบไปกบดานมันต้องมีหินใหญ่ใหญ่
มีต้นไม้ปกคลุมแล้วก็สีมันจะกลืนไปกับธรรมชาติแล้วมันก็ซ่อนตัวได้ดี
คุณลุงก็เลยลองหลบดูว่าถ้าหลบอยู่แบบนี้
แล้วมีคนมาครับจะหลบแบบพ้นไหมจะมองเห็นไหม

ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นมายืนอยู่ระดับสายตากับคุณผู้ชมที่มองผมอยู่

หลบแค่นี้เนี่ย ด้วยความที่เราใส่เสื้อยิ่งสีทึบเท่าไหร่

ต่อไปจุดสองฮะหินเล็กที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่บริเวณด้านข้างกัน
ก็สามารถที่จะหลบได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าเราขึ้นมาแบบนี้ เพียงแค่มุดลงไปแบบนี้คุณผู้ชม
พรานวิรัตแกบอกว่าสมรภูมิบนยอดเขายิ่งมีถ้ำยิ่งได้เปรียบค่ะ
เพราะว่าจะมองเห็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ
แล้วก็พรานป่าได้เปรียบตรงที่ชำนาญเรื่องของหิน
รู้ว่าต้องไปเหยียบก้อนไหนก้อนไหนลื่นก้อนไหนไม่ลื่น
และที่สำคัญไม่อดตายแน่นอนเพราะว่าเกือบทุกถ้ำมีของกินนะคะ
บางคนขึ้นไปหาปลาอย่างนี้
แล้วทีนี้ปลาไประเบียงไปคนละ

เขาบรรทัศน์มียอดเขามีถ้ำเยอะค่ะ
ถ้ำเจ็ดยอดถ้ำเหล็กไหลถ้ำน้ำลูกเขา
ถ้ำโรงศรีถ้ำคลองลำเรียนถ้ำลา
ถ้ำลาบลาบลาถ้ำพริกนก

ก็คือสระกินรีเขาเรียกกันว่าสระมรณะค่ะ
ถ้ำเหล็กไหลและถ้ำเจ็ดยอด

เราได้ข้อมูลมาว่ามีถ้ำบนเขาบรรทัศน์
ที่เข้าได้สองทางชื่อเหมือนกันอยู่คนละที่

ถ้ำนี้ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยมีใครขึ้นไป
แต่ใหญ่มากมีของกินค่ะ
มีข่าวสารเครื่องแกงเครื่องปรุง
มีขนำในถ้ำนอนได้เป็นสิบคน

ถ้ำนี้หินจะโค้งงุ้มด้านหน้าถ้ำอยู่ติดกับน้ำ
มีปลา มีอะไรมีผลไม้ผักปลาเนี่ยกินได้หมดเลยนะคะ
แล้วก็จะมองเห็นด้านล่างทั้งหมดเลยด้วย
ยุทธศาสตร์ดีพรานแกบอกแบบนี้นะคะ
เราก็จะไปเจอหินแปลกด้วยนะคะ
ลักษณะเหมือนเพชรสีขาว
พรานบอกว่าหินเพชรน้ำขางเอาไปทำแหวนได้แต่ไม่แนะนำ
เพราะเคยเอาใส่กระเป๋าไปครั้งหนึ่ง

แล้วก็มีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต
เหมือนกับว่าเข้าป่าอย่าไปหยิบอะไรออกมานะคะเป็นความเชื่อด้วย
รานก็พาทีมข่าวของเราไปสำรวจเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็เป็นจุดที่มีความสำคัญ
เป็นแง่งหินที่สามารถนั่งหลบความร้อนได้เดี๋ยวลองดูนะคะ
คุณลุงครับถ้าอยู่ตรงนี้จริงเนี่ยพวกคลื่นจับความร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยสามารถ
จับไม่ได้หรอกเพราะนั่งหินมันหนา
เดี๋ยวนี้ความชื้นข้างล่างมันก็มี จับไม่ได้เลย

หลบการตรวจจับความร้อนได้ ด้วยคุณ ลุงครับถ้าอยู่ตรง นี้จริง ๆเนี่ย
คุณผู้ชมคะเราก็เลยลองเปรียบเทียบกันดูว่า
พระนกที่คาดว่าคอยช่วยเหลือเสียแป้ง
กับพรานวิรัติคุณลุงวิรัติท่านนี้ที่ทีมข่าวของเราคุยด้วย
แหมฝีไม้ลายมือแต่ละท่านจะเป็นยังไงนะคะ
คือพรานกเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนี้ค่ะ

พรานกสูงร้อยหกสิบเก้าหนักหกสิบกิโลเป็นคนบ้านตระ
พรานวิรัติสูงร้อยเจ็ดสิบสองหนักหกสิบสองเป็นคนบ้านตระเหมือนกัน
พระนกเดินป่ามา สี่สิบ ปี ยิงปืนแม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนผา แปดสิบ
รู้สมุนไพรหมดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในป่าได้ตลอด
พรานวิรัติเดินป่ามาห้าสิบปียิงปืนพอใช้ได้แปดสิบ
ปีนผาได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์รู้สมุนไพรหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ปีนต้นไม้เอาพึ่งหลวงได้แบบสูงมาก
ยืนยันตัวเองว่าอยู่ในป่าได้สามเดือนไม่ตายแน่นอน
ก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะเพราะว่าการจะอยู่ในป่าบนเขาบรรทัศน์ได้เนี่ย
เชื่อว่าจะต้องมีพรานที่มีฝีมือในการช่วยเหลือค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็ไม่น่าจะอยู่ได้ ครับ